ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวน่ายินดีค่ะ
ของพี่เก๋ชนระดาและคุณพร้อมสิริสันนะคะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมานานมากนะคะ
และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะได้เลิกดี
มือการเข้าสู่ประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเมื่อวานช่วงเช้าค่ะเป็นการแต่งงานแบบศาสนาคริสต์ที่โบสถ์นะคะ
ซึ่งก็มีผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวและเพื่อนในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดี
จากนั้นช่วงบ่ายก็เปิดใจกับบรรดาสื่อมวลชนนะคะ
รู้สึกที่ดีที่มีวันดีแบบนี้
แล้วทั้งคู่ก็ได้เผยแพลนชีวิตคู่เรื่องทายาท
ส่วนเรื่องสินสอดทองมั่นแหวนเพชรก็เป็นไปตามความเหมาะสม
ก่อนจะเผยถึงคำมั่นสัญญาที่มีให้กันต่อหน้าสื่อนะคะ

ใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะเมื่อวานนี้คนไปร่วมงานโอ้โหเซเลปดังทั้งนั้นเลยนะคะ
อย่างคุณอ้ำพัชราภาก็ไปเมื่อวานนี้สวยสะกดตราตรึงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ

ไม่รู้เมื่อไหร่จะตามพี่เก๋ไปเร็วสักทีนะคะ